เรื่องเงินเงินทองที่มีการหยิบยืม

ลูกหนี้ที่ถูกทวงหนี้โหด

แล้วต้องพาครอบครัวมาอยู่บนรถสองแถว

เพราะว่าถูกทวงแบบโหดเหลือเกินครับ
วันนี้ปรากฏว่าเจ้าหนี้เงินกู้
ก็เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ

ที่เขาต้องพาครอบครัวมานอนบนรถสองแถว

ลูกสาวกับแม่ก็นอนมีมุ้งนะคะ

มอบตัวรับทราบข้อกล่าวหาในความผิด
พรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราค่ะ
รองภูมิครับการตำรวจนครบานสามเนี่ย

กู้ยืมเงินจากเจ้าหนี้เจ็ดราย
ซึ่งในจำนวนนี้มีพฤติกรรมข่มขู่คุกคามบุกรุกสี่ราย

เตรียมออกหมายจับทั้งหมดนะคะ
ซึ่งแต่ละคนก็มีการกระทำที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
มีสองข้อหาหลักก็คือประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล

แล้วก็เรียกรับดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
แล้วเดี๋ยวถ้ารายไหนมีการทวงหนี้ผิดกฎหมายและคุกคาม

อาจจะโดนเพิ่มไม่ต่ำกว่าหกข้อหาทีเดียว
หนี้เงินกู้รายหนึ่งเนี่ยบอกว่าเขาปล่อยเงินกู้ที่มาปล่อยเนี่ย

แต่ไม่เคยคุกคามหรือใช้กำลังค่ะ
ทราบไงครับผมดอกเบี้ย ก็คิดร้อยสองต่อวัน

ตอนนี้ก็ให้ผ่อนผันกับรถให้ขึ้น

ลดให้ครึ่งหนึ่งก็คือคือว่าจากปกติเคยจ่าย

ให้มันหมดจากต้นหมื่นนึง
เนี่ยค่ะขณะที่ผู้เสียหายยืนยันค่ะ
บอกพร้อมชดใช้หนี้ทั้งหมดนะแต่ขอผ่อนผัน
แล้วจะได้กลับไปอยู่บ้านได้ไปทำอาชีพได้
ลูกได้เรียนหนังสือได้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยโดนคุกคามหนักค่ะ
ประมาณหกหมื่นห้าแล้วตอนนี้มีรายได้เนี่ย ก็เริ่มเย็บผ้าแล้วค่ะ ค่ะ
ผู้เสียหายก็บอกว่าก็ค่อยมีกำลังใจหน่อย
ไม่คิดสั้นแล้วนะคะอยากใช้หนี้ให้หมด
แต่ว่าตอนนี้ในส่วนของตำรวจเขาก็เตรียมขยายผลติดตามเจ้าหนี้รายอื่น
เพราะว่าก็พบว่าบางรายก็มีพฤติกรรมบุกเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ปักหลักรอค่ะจนกว่าจะเจอลูกหนี้
ซึ่งแบบนี้ก็ถือว่าอันตรายทีเดียวนะคะ